คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เรามีการคลายล็อกก๊อกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยโดยเฉพาะสบคเนี่ย
ก็มีการติดตามเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องเลย
มาตรการต่างที่กำชับกำชาให้กับทางห้าง
หรือกิจกรรมกิจการที่มีการผ่อนปลนในระยะที่สองเนี่ย

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวิรากูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ไปตรวจสอบพบว่าภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ
เพียงแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากกว่าเดิม
แล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ให้ประชาชนได้รู้ถึงมาตรการในการป้องกัน
คือคุณอนุทินบอกว่าหลังจากที่มีการคลายล็อกไปแล้วเนี่ย

นั่งรถผ่านสามจังหวัดสมุทรปราการกรุงเทพไปนนทบุรี
กระทรวงสาธารณสุขปรากฏว่าก็ยังมีนะเห็นบางคนเนี่ยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยมาตรการ social distancing เว้นระยะห่างทางสังคมรู้สึกว่ามันหย่อนยานลงเพราะฉะนั้นยังต้องทำกันอยู่นะคะอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้คุณอนุทินแสดงความเป็น
ก็คือตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้ว
แน่นอนว่าสิ่งที่มาควบคู่กันคืออากาศเย็นอากาศชื้น
หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของไข้เลือดออกระบาด

เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยแนะนำให้ประชาชนเนี่ย
ฉีดวัคซีนในการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ด้วย
ซึ่งมีถึงสี่สายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวัง

อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้เลือดออก
หากมันมาร่วมกับโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
ยิ่งทำให้เชื้อมันมีความรุนแรงมากขึ้น
หากได้วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่
หรือมีการจัดการลูกน้ำยุงลายทั้งหมด
ก็จะทำให้ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่ง

ทีนี้มาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดภาพรวม
ในประเทศไทยสำหรับโรคโควิด สิบเก้า
พบผู้ป่วยรายใหม่จำนวนสองรายด้วยกัน
เป็นชาวจังหวัดนราธิวาสก็เป็นผู้ป่วยที่มีคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ยนะคะมีผลได้รับการยืนยันมาก่อนหน้านี้ว่าคนในครอบครัวเนี่ยติดโรคโควิด สิบเก้า
ผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เป็นลูกสาวอายุสามสิบหกปี

ทำหน้าที่เป็นคนเฝ้าผู้ป่วยก่อนหน้านี้
ทั้งสองรายตรวจเชื้อครั้งแรก
แต่ต่อมามีการตรวจซ้ำครั้งที่สอง

แล้วก็ขณะเดียวกันเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีผู้ที่ได้กลับบ้านเพิ่มเติมนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วผู้ป่วยสะสมเมื่อวานทั้งสิ้น
สำหรับประเทศไทยนะคะอยู่ที่ สามพัน กับ สามสิบสาม ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาล๑๒๐ราย
เสียชีวิตสะสมยังเป็นตัวเลขเดิมก็คือ ห้าสิบหก รายด้วยกันนะคะ ค่ะ
ทีนี้ตัวเลขแบบนี้ต้องจับตาดูอีกหนึ่งที

หลังจากที่ใครล็อกก๊อกสองไปแล้วเนี่ยนะคะ